ไม่ใช่ผมกังวลอย่างเดียวผมว่าคนกระบี่ทุกคนเนี่ยนะครับเขาก็มีความกังวลในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ทำให้คนทั้งพันกว่าคนเนี่ย คลีน

ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เนื่องจากกระบี่เนี่ยตอนนี้เราเรา
คลีนนะครับคนในพื้นที่ของเราเนี่ยเยอะพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
คนเข้ามาใหม่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานของจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
มาจากภูเก็ตหรือมาจากทางทิศทางอื่นนะครับ ก็ต้องเอ่อมีทิศทางใน
การดำเนินการตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง
ของการควอรันทีนนะครับ สิบสี่ วันนะครับ หรือแม้กระทั่งตอนนี้เรา
เครื่องตรวจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนไหนที่มีศักยภาพ
ก็ต้อง สามารถที่จะไปตรวจได้นะครับเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองสมควรเนี่ย
เหมือนกับคนที่มาจากทางเครื่องบินนะครับเหมือนกันนะครับมาตรฐานเดียวกันหมด
โปรดติดตามตอนต่อไป